ได้ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งที่ถือปังตอไป
ไปในร้านสะดวกซื้อไปชิงเงินกันนี่
นี่อันนี้ เมื่อวานเรารายงานข่าว
เนี่ยเอาตังค์มาเอาตังค์มา

แล้วไปจับได้ไปจับได้ตอนไปซื้อยาบ้าในในจีวอนเลยอะ

ตะบนท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครฮะ
บันทึกช่วงที่สุรเสกศรีมาศอายุสามสิบปี
หมวกไอ้โม่งเข้าไปเนี่ยไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วเอาอิโต้ไปนะครับสามทุ่มของยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ
ไปขู่ได้เงินไปตอนนั้น หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท
ตอนนั้นตำรวจยังตามจับอยู่ปรากฏว่าตีหนึ่ง
ขอไปฮะตีสี่ของวันที่หนึ่งพฤษภาคม
สุรเสกไปก่อเหตุซ้ำเลยนะโอ้โหไปก่อเหตุซ้ำเลย
คราวนี้ก็ไปชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อ
ปากทางเคหะท่าจีนถนนพระรามสองตะบนท่าจีน
คือใกล้กับจุดแรกนั่นแหละคุณผู้ชม
ครั้งที่สองได้ไปอีกห้าพันบาท
ตำรวจชุดสืบสวนนะครับภูทรจังหวัดสมุทรสาคร

ก็ไปหาบ่อแสจนสืบทราบว่าหนีไปบวชฮะ
นี่หนีไปบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ตะบนท่าจีน
แล้วก็นัดหมายซื้อยาบ้ากับคนขายยาบ้า

ตำรวจทราบใช่ไหมตำรวจทราบปั๊บไปดักซุ่มมาดิ
พอเห็นสุรเสกมาปั๊บมารับยาบ้า

ก็เลยแสดงตัวเข้าจับแล้วเอาไปให้พระเจ้าผู้ใหญ่ศึกก่อน
นี่ฮะศึกแล้วนะครับก้มหน้าอยู่
ส่วนของกลางเนี่ยเอาไปทิ้งที่แม่น้ำท่าจีนแล้ว
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจระบุว่านายสุรเสกเนี่ยนะประวัติไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
ก่อนหน้านี้เคยใช้ทงชาติผืนใหญ่คลุมหน้า
แล้วไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
โอ้โหนี่เป็นจอมโจรร้านสะดวกซื้อเลยนะ
ตอนนั้นสาขาท่าฉลอมตะบนท่าจีน
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาโอ้แล้วก็มาก่อเหตุอีก
คราวนี้ติดยาวกว่าเดิมแน่เลยเพราะว่าทำผิดซ้ำแบบเดิม